ทำไมมันถึงมันถึงสูสีขนาดนั้น
สิ่งที่เราต้องไปสู่เป้าหมายให้ได้ก็คือว่า
เราต้องเล่นได้หลากหลายรูปแบบ

นี่คือรายการเคลียร์ริมเส้นกับเจวรปัตรอรุณภักดี
ที่จะมาเผยเรื่องราวหลากหลายแง่มุมของบุคคลในวงการกีฬาที่คุณอยากรู้
ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ และ Facebook ไทยรัฐสปอร์ต
ครั้งนี้รายการของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับบุคคลสำคัญของวงการฟุตซอลเมืองไทย
อย่างบิ๊กป๋อม อดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ถึงความพร้อมของการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น
และจะได้กลับมาฟาดแข้งกันในระบบเย่าเยือนอีกครั้ง
หลังจากก่อนหน้านี้ต้องใช้สนามกลางจัดการแข่งขันจากผลกระทบโควิด สิบเก้า
และแน่นอนครับอีกหนึ่งเรื่องที่จะไม่พูดคุยกันไม่ได้เลย
นั่นก็คือแผนงานพัฒนาฟุตซอลทีมชาติไทย
ถึงแม้ว่าทีมโต๊ะเล็กของไทยจะยังคงทำผลงานผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกได้
รวมทั้งยังครองความเป็นเจ้าอาเซียน
แต่ก็ต้องยอมรับล่ะครับว่าในระยะหลังนั้นชาติในย่านอาเซียนอย่างเวียดนามและอินโดนีเซีย
เริ่มพัฒนาฝีเท้าและมีฟอร์มการเล่นที่ใกล้เคียงกับทีมชาติไทยของเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
จสิริวัล จนจะถึงช่วงเปิดซีซั่นบอกแฟนๆฟุตซอลหน่อยครับ
เราไปต้องกลับไปเย้ายืนอยู่แล้ว เพราะเป็นธรรมชาติของของกีฬาอาชีพนะ
แต่ละสโมสรก็ต้องอาจจะต้องตื่นตัวในเรื่องของการกลับมาเป็น เจ้าภาพแล้วก็จัดการแข่งขัน
อาจจะมีปัญหาเรื่องของสนามอยู่บ้างในขณะนี้
ครับ เพราะว่าสนามเนี่ยมันไม่ได้ใช้มาตั้งสองปี
แล้วก็บางสนามอาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้าง
ในขณะนี้ก็ยังมีอยู่สองสามที่ ที่ยังไม่ค่อยลงตัวยังไม่ค่อยเรียบร้อย
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็ทุกอย่างมันก็ดำเนินการไป
แล้วก็คิดว่า อีกไม่อีกอีกไม่กี่วันนี้เรื่องสนามก็คงจะ ลงตัว
เอาพูดกันตามตรงคือเหมือนเราต้องมานับหนึ่งใหม่เพราะว่าโควิดมันก็ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ยากขนาดไหนกับการที่เราคิดว่าจะต้องไปดึงเรื่องมูลค่าการตลาด
มั่นใจว่าจะได้ เพราะว่าเราดูจากกระแสที่ชมทางผ่านทางออนไลน์
นะฮะอันนี้ก็จะอาจจะเป็นตัววัดตัวตั้งอันหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในระบบหรือหมายถึงว่ามวลรวมนะฮะ ครับ

เชื่อว่าถ้าสโมสรเนี่ยได้ปลุกกระแสตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่ที่เจบอกก็คือ
โดยเฉพาะการสร้างฐานของไทยรัฐ ใน ห้า ปีที่ผ่านมามันมันสามารถให้เราดีดตัวไปได้
เชื่อว่าแน่นอนก็คือคนอยาก อยากเข้าไปสัมผัสเข้าไปดูแบบแบบในสนาม
ตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยก็ เราเราผ่านกระบวนการในเรื่องการขออนุญาตจากแต่ละจังหวัด
แล้วนะฮะในขณะนี้เนี่ยในแต่ละสนามเนี่ยมันก็ อย่างที่พูดนะวันหนึ่งกรกฎาคมก็จะผ่อนคลายแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เชื่อว่านะฮะในแต่ละจังหวัดมันก็จะมีความแตกต่างกัน ในแต่ละจังหวัดนะฮะ
ถ้าเราจะยกกรณีตัวอย่างอย่างสุราษฎร์ธานีอย่างเงี้ยที่เราโอ้โห ทุกทุกทุกยุคทุกสมัยมาก็มีคนเข้าแน่นมากนะฮะ
ตรงนี้เขาก็เขาผ่านการขออนุญาตมาแล้ว
ทีมชาติดูแล้วเจ็บไม่สนุกมันทำไมมันถึงมันถึงสูสีขนาดนั้น
อยากจะพูดอย่างนี้นะ ก็ด้วย นโยบายของเราอันนี้เราพูดถึงเรื่องแรกก่อน
นโยบายของเราในไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวผู้เล่น นะฮะหรือว่านโยบายในเรื่องการทำทีมที่เราต้องการ มีความเปลี่ยนแปลง
อันแรกเลย ถ้าเรามองย้อนไปในปี สองพันแปด เนี่ย เราเปลี่ยนผู้เล่นแบบ ในระดับอาเซียนนะ แบบทั้งชุดเลย
ไอ้เรื่องนั้นนะเป็นการเปลี่ยนแบบแบบ turn around เลย โดยสิ้นเชิงเลย
แต่คนอาจจะไม่ได้ดูเนื้อใน แต่เราไม่ได้บอกว่าผู้เล่นชุดนี้ จะคือชุดใหญ่หรือไม่
มันแล้วแต่บริบทของการแข่งขัน แต่ว่าเราเลือกตรงนี้เพราะว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าช่วง สาม เดือนแรกที่เรามีโค้ชใหม่ก็ตาม มีผู้เล่นใหม่ก็ตามเนี่ย
มันก็เป็น ระดับอาเซียนทั้งทั้งสิ้น อันนี้ถามว่าเรามีเราเราเราคิดถึงความเสี่ยง เรารู้ว่าเสี่ยงแน่นอน
เขาเนี่ยได้ปรับสมดุลของผู้เล่นมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นอินโดเวียดนามหรือแม้กระทั่งมาเล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราตัดสินใจเนี่ยอยู่บนความเสี่ยงเรารู้
แต่ว่าเราคิดว่าอะไรมันคุ้มค่ากว่าในอนาคต
เราจึงตัดสินใจอย่างนั้น อันนี้เป็นประเด็นของตัวผู้เล่นนะเจนะ ครับ
ระบบการเล่น สี่ศูนย์ ในการเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย
การบริหารจัดการพลังงานเนี่ยอาจจะมีความฟิตมากกว่า
เรามีหน้า เป้าที่ ดีกว่า กว่าทุกชาติในอาเซียน ใช่ ใช่ ใช่

แน่นอนคือเรื่องระบบเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่ง
คุณจะเล่น สี่ศูนย์ คุณจะเล่นหน้าเป้าอะไรก็ตาม
แต่ว่าปรัชญาของโค้ช นะฮะเอาเรื่องแรก
ถ้าเราพูดถึงเกมรับถ้าถ้าถ้าเราจะดู
อันนี้ในส่วนที่พี่อยากจะพูดว่า

ครับ นะฮะก็คืออันแรกก็คือในเรื่องเกมรับแน่นอน
ในขณะนี้เนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยใครเล่นกับทีมชาติไทย
หรือว่าแม้กระทั่งพวกอิหร่านหรือทีมระดับต้นๆเอเชียบอกว่า
ให้ให้วินข้างหลังเราเนี่ย
เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของตรงนั้นมากพอสมควร
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย

ความเข้มข้นในความตื่นตัวของผู้เล่นในในเรื่องเกมเกมรับเนี่ย
เราค่อนข้างที่จะ พอใจกับ
ถามว่าเรื่องเกมรุกในทัศนะของพี่เองเนี่ย

ว่าในขณะนี้เนี่ยแน่นอน
ระบบหน้าเป้าเนี่ยเราเรียนรู้กันมาเยอะแล้ว เจ็ดแปด ใช่ครับ

แต่ว่าสิ่งที่เราต้องไปสู่เป้าหมายให้ได้
ก็คือว่าเราต้องเล่นได้หลากหลายรูปแบบ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ย
มาโฟกัสหรือในระบบ สี่สิบ มากขึ้น
แต่ว่าเป้าหมายไม่ใช่จะเล่นระบบ สี่ศูนย์
เป้าหมายก็คือการรวมทั้งสองระบบ
แล้วเล่น ในแต่ละแท็กติก ครับ
ในแต่ละคู่ต่อสู้ ในแต่ละแมตช์
เราพยายามจะต้องวันข้างหน้า
ให้มันผสมผสานไปสู่ทั้งสองระบบ
เราไม่สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้

ที่จะสามารถที่จะเคี่ยวพอ
ที่จะบอกว่าช่วงนี้จะจะเล่นหน้าไหน

แล้วสิ่งที่เราพยายามจะบอกเด็กว่า
ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็ตามเนี่ย
เราอยากจะให้เขาพลาดน้อยที่สุด

เราจะไปยึดโยง สี่สิบ หรือหน้าเป้า อันนี้
ด้วยประสบการณ์ของเราหรือว่าการทำงานที่ผ่านมา
เรารู้อยู่แล้วมันมีทั้งสองระบบ
หรือก็แม้กระทั่งจะมีระบบสองสองด้วยซ้ำ ครับ

เพียงแต่ว่าเราอยากให้ผู้เล่นของเราเนี่ย
ทำความเข้าใจกับทุกระบบให้มันถ่องแท้
แล้ววันที่เขามีระบบทีม
หรือว่าเขาชำนาญเชี่ยวชาญพอเนี่ย
เขาจะเป็นอัตโนมัติเขาเลยว่าเขาจะเล่นระบบไหน

เราจะมีอีก สอง ปีเนาะที่จะเป็นปี
ก็ถามว่าอยู่ในช่วงเวลาที่พี่คิดว่าเรา
ถ้าถ้าถ้าเราเดินตามแผนนะ
ในแง่ว่าโอเคเราผ่านอาเซียนมาละ

อันนี้เรา ก็ต้องมีเป้าหมายที่ดีละอย่างน้อยก็ต้องไปแปดทีมสี่ทีมสี่ทีมให้ได้ครับ
เอาแสดงว่าพี่ป๋อมรับได้กับโค้ชเขาอาจจะอาจจะไม่เรียกพวกตัวเก่ามาอย่างนี้เราเรามีโอกาสแลกเปลี่ยนกับเขาไหม
ก็ต้องพูดเลยว่า ในขณะนี้เป้าหมายก็คือว่าต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในลีก
หมาย ถึงว่าเรา เนี่ยบ่มเพาะ นักกีฬารุ่นใหม่ในสองสามทัวร์นาเมนต์เนี้ยถ้าตามผลงานนะถึงแม้จะแบบกระท่อนกระแท่นเหมือนกัน ในในเกมนะฮะ ไม่ เข้าใจครับ
มันก็จะต้องเป็นเรื่องราวที่ เราจะต้องคัดเลือกคนที่เหมาะสม
ก็จะมีก๊อกคนเดียว แล้วก็มีช้างอีกคนหนึ่ง ครับใช่
แต่เรื่องประตูเนี่ยเราเราเราค่อนข้างจะต้องการที่คนที่มีประสบการณ์อยู่ แล้วก็มีชั่วโมงบินที่ดี
ซึ่งจริงๆแล้วตอนตรงนี้มันเห็นตรงกันอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ต้น ว่าให้ให้มันผ่าน อาเส้นตรงนี้นะ
คาร์ลอสเซซ่าด้วยผลงานจริง ๆ แล้วเนี่ยเป้าหมายส่วนตัวของคาร์ลอสเซซ่าเนี่ย
เราคัดเลือกเข้ามาแบบแบบในลักษณะไหน ที่เจพูดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเรามีของที่แบบมี
ผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับเขาในในแง่ของคาร์ลอสเซซ่าก็คืออันที่หนึ่งการเลือกของเราเนี่ย
เราเลือกจากคนหลายคน นะฮะเราเลือกโดยวิธีการของเราอย่างที่พี่เคยทำมาตลอดก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้เล่นหรือว่ามีเคยทำงานอยู่ในเมืองไทยอันนี้อันที่หนึ่ง
อันที่สองเนี่ยก็คือว่า ด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็ต้อง เหมือนเจรจาต่อรองกับทุกคน
คนไหนที่เรารู้สึกว่า จะ คุ้มค่าในในในงบประมาณ ตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หรือเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่เราจะต้องเลือก
ผลงานในระดับเอเชียหรืออะไรก็ตาม เราก็ใช้มาเป็นประเด็นที่เราวิเคราะห์แล้วก็คัดเลือกด้วย
จริงๆแล้วตอนเริ่มแรกเลยที่เราทราบมาเนี่ยมัน
ก็คือทั้งทั้งสี่สี่กีฬาของฟุตบอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง
แต่วันที่เขามีการประชุมกัน ในช่วงสักต้นปีเนี่ย
เราพอทราบแล้วว่า ถูกตัดออกไป
ประเทศเจ้าภาพเขาก็คงอาจจะไม่มี ลุ้นเหรียญนี้เลย
แต่ว่าของฟุตบอลเนี่ยมันมันมันมันไม่จัดไม่ได้
อันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ซึ่งเราก็ทราบดีอยู่
ซึ่งท่านเป็นคนกัมพูชาก็ก็ได้หารือกันตรงนี้บางนะฮะว่า
เพราะว่าในขณะที่เราก็เคยยกตัวอย่างว่าอย่างในในอาเซียน
ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นผมนี่แหละ
เราเป็นประเทศไทยนี่แหละที่อุ้มชูเสมอมา
แล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันก็ เจริญเติบโตไปใน ยี่สิบ ปีนี้
เกือบทุกชาติในอาเซียนเรา แม้กระทั่งยังพูดด้วยซ้ำว่า
เราดูสิ ว่าอย่างปี สองพันสิบหก เนี่ย อาเซียนเนี่ยสามทีม
จาก ห้า ทีมไป ไปเตะฟุตซอลโลกอะอีกเรื่องอย่างนี้ไม่มีทางเกิดในเรื่องในในฟุตบอล
ได้ปรึกษานอกจากนั้นก็คือทางทางท่านชัยภักดิ์ด้วย ซึ่งเป็นมนตรีซีเกม
ท่านก็บอกว่า ในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้
ก็จะได้จะมีการเจรจากันแต่ว่าความรู้สึกของของผมเองนะฮะ
ผมคิดว่า เรามีความหวังไม่เยอะ ในเรื่องของของตรงนี้
ซึ่ง ก็ต้องพูดว่าก็น่าเสียดาย เพราะว่าใน นโยบายของฟุตซอลเองเนี่ย
ต่อไปเรื่องซีเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ย

เพราะว่าเราก็อาจจะไม่มี
ว่าช่วงไหนที่เรายังเคยทำเมื่อสมัยก่อน

คือตอนนี้เราก็พยายามจะปรับเปลี่ยน

เราไม่ได้ ยาวมาแล้ว อ่าทำอย่างจริงจัง
เราไม่ได้ทำแบบมีมีมีวิสัยทัศน์ที่ดี
หรือว่ามีทิศทางที่ดี ครับ
แต่ว่าผมก็ติดตามอยู่ตลอด
สำหรับกัมพูชาก็เดี๋ยวจะต้องดู
เพราะว่ามันเป็นเลเวลที่นอกเหนือจากผม พูดง่ายๆ
มันไม่ใช่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลมันเป็นเรื่องของโอลิมปิก
เราก็เชื่อว่าทางผู้ใหญ่ทางโอลิมปิกเนี่ยก็จะจะพยายามทำที่ที่ที่จะให้ มี

เพราะว่าถ้าถ้าฟุตซอลหญิงไม่มีซีเกมเนี่ย โอ้ยยาก มากเลย แทบจบเลย แทบจบเลย
แต่ว่าในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เรามีแน่นอนสำหรับฟุตซอลอย่างน้อย
ทิ้งท้ายหน่อยครับตั้งแต่ลีกจนถึงทีมชาติ
หลังจากนี้แฟนจะติดตามทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตซอลลีกของเราได้ยังไงบ้าง
ฟุตซอลลีกในปีนี้นะครับก็จะเริ่มต้นปฐมฤกษ์เลยในปีนี้นะซึ่งเป็นจะเป็นระบบเหย้าเยือน
เราก็เหมือนกับเรานำฟุตซอลลีกไปกลับกลับบ้าน นะ ครับ
ก็หวังใจว่าคงจะมีคนได้มาติดตามนะในแต่ละสนาม
แล้วก็จะได้บรรยากาศเดิมๆกลับมา
ซึ่งจะเริ่มในช่วงวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม
การถ่ายทอดสดเราก็จะมีอยู่ตลอดอยู่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเมื่อปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จากไทยรัฐเนี่ยนะฮะ ครับ
ก็จะมีครบครันเหมือนเดิม แต่ว่า ช่องทางการติดตามชมเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสาม ช่องทางนะครับ